มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเตือนใจได้เหมือนกันนะคะ
ถ้าใครยังจำได้เจ้าบายกกระบือยักษ์หรือถ้าเรียกกันแบบติดปากก็คือควายยักษ์นั่นแหละ
เขาเป็นควายพันธุ์ไทยแท้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าชายกระบือรูปงามที่สุดในประเทศไทย
ล้มแล้วนะคะสาเหตุที่ล้มรับงานโชว์ตัวหนักเกินไป

นายสมบัติธรรมละเอียดเจ้าของบิ๊กไอซ์ฟาร์มตำบลทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ก็ลูบหัวเจ้าใบหยก ควายยักษ์พันธุ์ไทยแท้แชมป์ สี่สิบ สนามแห่งประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เจ้าใบหยกเนี่ยล้มป่วยกระทันหันด้วยอาการกระเพาะปัสสาวะอุดตัน แล้วก็กระเพาะอาหารพลิก
เพราะอะไรเจ้าประโยครับงานเดินสายโชว์ตัวเยอะไปหน่อย
คือรับมาโชว์ตัวต่างจังหวัดเดินสายไปทั่วนะคะสองวันก่อนล้มป่วยกระทันหันแล้วก็ล้มเลย
นายสมบัติเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าใบหยกปีนี้อายุเจ็ดปีแล้วน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม
เป็นควายพันธุ์ไทยแท้แล้วก็เป็นขวัญใจประชาชน เพราะว่ามันรูปร่างเนี่ยสวยสูงแล้วก็สง่าที่สุดในประเทศไทย
เขามีค่าตัวนะคุณเขมมาสอน ค่าตัวเขาเนี่ยพุ่งสูงถึง ห้า ล้านบาท
เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่เจ้าใบหยกล้มไปก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศล
เพื่อที่จะได้ส่งวิญญาณของเจ้าใบหยกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮยกร่างของมันฝังในหลุมขนาด สี่คูณสี่ เมตร ภายในฟาร์มของตัวเองนี่แหละค่ะ
นายสมบัติบอกว่าต่อไปนี้ก็เหลือเพียงแค่รูปปั้นของเจ้าใบหยกที่ครอบครัวได้ปั้นเอาไว้เป็นอนุสรณ์ดูต่างหน้าเท่านั้นเอง
ด้านของนางสิริกรมสิทธิ์วัย สามสิบเก้า ปี คนที่ดูแลเจ้าใบหยกเปิดเผยเลยนะ บอกว่า เสียใจมาก เสียใจจริงๆ แล้วก็สงสารเจ้าใบหยกมากๆด้วย
โดยก่อนที่จะนำเจ้าใบหยกลงหลุมฝังเนี่ยนะคะก็นางสิริกรบอกว่าขออโหสิกรรมให้ไปด้วย
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีดุเจ้าใบหยกเหมือนกัน มีดุกันบ้าง มีอาจจะเรียกว่าสั่งสอนกันบ้างในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณสิริกรที่ดูแลเจ้าใบหยกก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ชาติหน้าเชื่อว่าใบหยกเนี่ยก็จะกลับมาเป็นสิ่งสวยงามเป็นอะไรดีๆ
เพราะว่าชาตินี้เขางามมาก งามที่สุดในประเทศไทย ค่ะ
สนามเป็นแชมป์ เมื่อสักครู่นี้ถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นสภาพที่นอนอยู่
แต่ก็ดูก็รู้นะว่าเขาร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งเขาทั้งอะไรต่างก็คือดูลักษณะเนี่ยดูดีเลย
ก็เป็นอุทาหรณ์นะ ทำอะไรหนักเกินไปเกินกำลังเนี่ยมันไม่ไหวนะ

ไม่อยากจะเปรียบเทียบตัวเองกับควายนะ แต่ ว่า แต่ว่าทำงานหนักๆก็ไม่ไหว แต่ ว่า
เจ้าเห็นเจ้าใบหยกแล้วก็มาเทียบกับตัวเอง ไม่ได้ว่างามเหมือนใบหยกนะ แต่ทำงานหนักเหมือนใบหยก ใช่เพราะ